พนมเป็นคราวนะครับคว้าแชมป์ลีกกัมพูชาได้ถึงหกสมัยนะครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากนักเตะเยาวชนจากอาคาเดมี่
และในโอกาสที่บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับไปเปิดคลินิกฟุตบอล
นักเตะเยาวชนของกัมพูชาก็มีโอกาสได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ดิฉันอยู่ที่สนามซ้อมฟุตบอลของสโมสรพนมเป็นคราวเอฟซี
ที่กรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชาค่ะ
เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนี้นะคะ
ปกติก็เป็นเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้ได้เรียนรู้ในแบบฉบับของบุรีรัมยูไนเต็ดสโมสรของไทยค่ะ
เด็กๆกัมพูชาที่มาเข้าร่วมโครงการช้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฟุตบอลคลินิก
อายุ แปด ขวบถึง สิบหก ปี
เป็นชาย เก้าสิบห้า คนหญิง ยี่สิบห้า คนค่ะ
รันโกโพโพวิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นำทีมผู้ฝึกสอนพร้อมนักเตะหกคน
แก่จักรพันธ์แก้วพรมศิวรักษ์เทศสูงเนินกรวิทนามวิเศษ
รูเบนิซัน ดอสซานโตส ชิติพัฒน์แทนกลาง
และรัตนากรใหม่คามิ มาฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลแก่เด็กๆ
มีการแบ่งฐานตามความเหมาะสมด้านพัฒนาการและตำแหน่งผู้เล่น
ซึ่งใช้เวลาในการสอนราวสองชั่วโมง
สนุกดีครับมีพื้นฐานหลายคนเหมือนกัน
รู้สึกว่ามีความตั้งใจหลายคนครับ
มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้
สโมสรพนมเปญคราวพอใจที่เด็กๆของสโมสรได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ
เอาจุดสำคัญของที่ไหนดีแล้วก็เอามาใช้อยู่ที่ ของทีมของเราครับ
การเปิดสอนฟุตบอลจัดขึ้นตามเป้าหมาย
ในการยกระดับฝีเท้าเด็กและเยาวชนทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา